คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงที่เชียงใหม่นะคะ
เขาไปก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์ที่วัดเนี่ยสิบเอ็ดที่ได้แล้วนะ
ครั้งแล้วอะแล้วก็ล่าสุดถูกจับได้
โอ้โหกล้ามากไปวัดชลประธานครับขึ้นไปเลย
พลับพลาพระนเรศวร
ขโมยมีดดาบไปสามเล่ม
ผ่านหน้าพระพักตร์รูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรอะ กล้าไปเลยเหรอ
เอาใส่เป้ไปเลยใส่เป้สีดำแล้ววิ่งออกจากวัด
ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยอะครับแล้วดาบสามเล่มนี้เป็นของโบราณนะคะ
ชลประธานเก็บไว้นานมากชาวบ้านเขาเชื่อว่าดาบสามเล่ม
เป็นของสมเด็จพระนเรสวนมหาราชหรือพระองค์ดำที่ใช้ในการออกศึก
โอ้โห แล้วกล้าดูสิคุณภาคภูมิขโมยไปแบบเนี้ย อ่า
ตำรวจสภแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จับตัวได้แล้วนะคะนายอัศนีชวนสุขอายุยี่สิบสองปีค่ะ
คนนี้ของกลางมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังสามสิบรายการอะ
เนื่องมาจากช่วงบ่ายวันที่สี่มิถุนายนกล้องวงจรปิดของวัด
จับภาพเอาไว้ได้ที่วัดชนรับประทานนะคะที่บอกว่าพฤติกรรมเขากล้าจริง
ขโมยมีดดาบสามเล่มอะนะคะ ซึ่งหลักฐานคือมันเห็นชัด
ครับจนสามารถจับได้อะจับนายอัศนีคนนี้ได้อะ
เขาหนีไปนู่นไปอยู่ที่หอพักที่อำเภอสันทราย

ว่าตัวเองมีอาชีพเป็นนักร้องรับจ้างตามร้านอาหาร
ก็ไปชกมวยโชว์นักท่องเที่ยวบ้างเป็นบางครั้ง
แต่เขาบอกตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี ไม่มีงานทำ อ่า
แล้วที่ไปก่อเหตุก็เพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่แม่ผ่อนอยู่กำลังจะถูกยึด

น้องอีกสามคนไม่มีค่าเทอม

แล้วก็เนี่ยไปขโมยมีดดาบพระองค์ดำสามเล่ม

ของมีค่าเนี่ยได้เงินมาสองพัน

มาขอความ

อืม

กู้นี่เพื่อเพื่อในการกฎหมาย ลักไป

ไหม ไม่ฝัน ต้องการ

แม่จะ

เคยเป็นนักร้องไหม?

ร้านเหล้า ร้องร้านเหล้า
แล้วตอนนี้ตอนนี้ งานไม่มี
หรือว่าไงฮะ ไม่มีคนจ้าง
แล้วเนี่ยเคยไปก่อเหตุข

จากการตรวจสอบสิบเอ็ดครั้งได้
นะ ก่อนหน้านี้ก็ไปที่วัดพระ

ลักษณ์มากกว่า
แต่กระโดดหนีรอดการจับกลุ่มไป
ได้ สุดท้ายครั้งนี้ โอ้โห
ถูกจับนะคะ อืมข้อหา

ที่รับซื้ออะ อืม ครับ